ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ

คลั่งเสร็จปุ๊บกลับมาบ้าใหม่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเกลี้ยกล่อมสำเร็จไหมอะ

ปรากฏว่าตำรวจเกลี้ยกล่อมสำเร็จนะคะ
ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตค่ะ
ตำรวจจากสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็รีบลงพื้นที่ไปเลย
จุดนี้แหละค่ะเป็นตึกแถวอยู่ภายในซอย
เสรีภาพตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
คนก่อเหตุชื่อว่านายเอนามสมมุติอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนตำรวจไปถึงนะไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไปในบ้าน
ปิดประตูเหล็กชั้นล่างแน่นหนาเลยค่ะ
ใช้มีดปลายแหลมเจาะที่คอหอยลูกชายตัวเอง

น้องก็แบบจะร้องดีไม่ร้องดีก็กลัวว่าตัวเองจะโดนฆ่าตาย
ตำรวจกระจายกำลังปิดล้อมตึกแถวจุดนี้แหละ

สอบถามทราบว่านายเอเนี่ยคือก่อนที่จะคลั่งแล้วก่อเหตุเนี่ย
ทะเลาะกับเมียก่อนทะเลาะกับเมียเสร็จปุ๊บ
ทำร้ายร่างกายเมียเมียทนไม่ไหววิ่งหนีออกมาจากบ้าน
ลูกอยู่ในบ้านทำไงคราวนี้จับลูกเป็นตัวประกันเลยค่ะ
หลังจากนั้นนายเอได้ขู่บอกว่าจะเชื่อดคอลูกชาย
หากตำรวจยังปิดล้อมอยู่ก็คือลักษณะเอาลูกชายเป็นตัวประกันนั่นแหละ
จนกระทั่งตำรวจใจคอไม่ดีแล้ว
ถอยออกมาก่อนมาตั้งหลักคุมเชิงอยู่ห่าง
พันธุ์ตำรวจโทก่อเกียรติทองนุ่น
รองผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็เลยให้ภรรยาของนายเอเนี่ยช่วยหน่อยช่วยเป็นกำลังหน่อย
ไปเจรจากับนายเอจนกระทั่งนี่ไง
นี่จังหวะที่มีการเจรจานะคะให้เมียของนายเอเนี่ย
ไปเจรจาจนกระทั่งนายเอมีท่าทีอ่อนลง
แล้วก็ยอมค่ะยอมให้ภรรยาเข้าไปในบ้าน
ตำรวจอาศัยจังหวะที่นายเอเปิดประตูปุ๊บ
กรูเข้าไปแบบนี้ค่ะเข้าไปจับกลุ่มนายเอมาได้นะคะ
ช่วยเหลือน้องวัยสิบเอ็ดขวบมาได้สำเร็จค่ะ
จังหวะนั้นเองช่วยเหลือน้องออกมาได้
แต่นายเอไปไหนอะไปไหนคุณผู้ชม

ปีนออกไปนั่งที่กันศาสตร์หน้าบ้าน
ในมือนี่นี่จังหวะนี้
ในมือยังถือมีดปลายแหลมอยู่เลยค่ะ
แล้วก็ครูบอกว่าเดี๋ยวจะจับตัวเองเป็นตัวประกัน

ขู่ฆ่าตัวตายหากตำรวจเข้ามาจับกลุ่ม

ภรรยาเอ้ยเมียของนายเอเอ้ยช่วยอีกครั้งหนึ่ง

ให้ภรรยาเข้าไปเกลี้ยกล่อมนายเอกครั้งหนึ่ง
พักใหญ่ค่ะลองอีกครั้งหนึ่ง

เกลี้ยกล่อมสำเร็จนะคะตำรวจก็รวบตัวได้นะคะ
ค้นตัวพบยาบ้าสี่เม็ดด้วย
เพื่อนบ้านบอกว่านายเอเดิมทีเดียว

แล้วไปอยู่ที่นครศรีกับลูกกับเมีย
เช่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันมาสองปีแล้ว
แล้วผัวเมียคู่นี้นะมีปากเสียงกันบ่อยมาก

แต่นี่ค่ะเมียโอ๊ยตายแล้ว
ด้วยความรักผัวเนอะ

นี่เป็นเพื่อนบ้านของบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ส่วนตำรวจรองผู้กำกับสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
ที่ตำรวจดำเนินการไม่ได้เกินกว่าเหตุอะไรใดทั้งสิ้น
ยุทธวิธีก็คือการเจรจาเกลี้ยกล่อม
เพราะรองภูมิกับก็บอกว่าเข้าใจสภาพคนที่ติดยาเสพติด
หลังจากนั้นแล้วก็จะนำตัวนายเอไปตรวจหาสารเสพติด
พร้อมกับแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ